ไทยรัฐทีวีเรายังตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะครับ
คดีที่นายคำนึงเจริญรัฐนะฮะถูกพบเป็นศพนะครับ
ก็ถูกฆ่านะฮะมัดมือมัดเท้าใช้ผ้าขาวม้ารัดคอด้วยนะครับ
แล้วมีกระสอบคลุมศีรษะทิ้งไว้กลางทุ่งนา นะฮะ ค่ะ
นายคำนึงเนี่ยอายุสี่สิบแปดปีนี่คือที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นกลางทุ่งนาในพื้นที่ตำบลวังบ่ออำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
เจอศพเนี่ยคือยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมานะครับ โดยนายคำนึงถูกฆ่านะฮะ
แล้วก็เอาศพมาทิ้งนะครับสถานที่เกิดเหตุที่ถูกทำร้ายเนี่ย
อยู่ที่ตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
แต่ศพเนี่ยเอามาทิ้งถึงนี่ฮะที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
ผู้ต้องสงสัยมีอยู่สี่คนนะครับมีนายสุเทพมาลัยกุลชื่อเล่นชื่อจวบ
นี่ฮะตามภาพในหน้าจอเลยนะครับ คือในจวบนี่เขามีฉายานะ
จวบร้อยศพเนี่ยนะจวบชนแดนเนี่ยนะบางคนก็เรียกนะครับ
แล้วก็มีนายสายชนมาลัยกุลที่เป็นลูกชายของนายจวบ ทั้งหมดนี้คือสี่ผู้ต้องสงสัยนะครับ ค่ะ
ที่ฆ่านายคำนึงแล้วก็ร่วมกันเอาศพมาทิ้ง
ในการอำพลางศพนะครับ พันตำรวจเอกนรงศักดิ์พรมทารองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีนะครับ
ประชุมกันอยู่สี่สิบนาทีกว่าได้ หลังจากนั้นก็เปิดเผยบอกว่าคดีนี้ถือว่ามีความคืบหน้าไปมาก
เจ้าหน้าที่รู้ตัวคนกระทำความผิดแล้วมีสามสี่คนด้วยกัน
ในกันหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเนี่ยมาพบตำรวจแล้ว แล้วก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ตอนนี้ก็เลยสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาได้แล้วอย่างน้อยสามคน
ส่วนไนโก้ผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงนะครับที่ก็มาพบตำรวจแล้วเช่นกันนะครับ
ตำรวจพาไปดูจุดเกิดเหตุไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็เส้นทางการขับรถพาในจวบไปในคืนนั้น
เพราะว่าเขาเนี่ยบอกกับตำรวจว่าเขาไม่ได้ฆ่า แต่ว่าในจวบเนี่ยเป็นคนโทรเรียกเขาบอกให้ขับรถมาหาหน่อย
มาถึงก็เนี่ยครับก็ในจวบก็เอาศพเอาศพขึ้นรถอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
ซึ่งไม่ตรงกับที่ไนโก้เนี่ยพาเจ้าหน้าที่ไปดู
ก็เลยต้องเอาตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมที่สพนบัว
นี่ครับทุกผู้ชมครับเป็นกล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้นะครับ
ตำรวจ ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่สี่แยกไฟแดงบ้านราหุนอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จะเห็นรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์ซึ่งคันนี้ในกันเป็นคนขับนะครับ
ในจวบกับนายสายชนลูกชายของในจวบนั่งอยู่ด้วยอยู่กันสามคน แล้วในรถนะครับ ค่ะ
มีศพของนายคำนึง ที่วงแดงเอาไว้เนี่ยฮะคาดว่าช่วงเวลานี้
คือช่วงที่กำลังเอาศพในคำนึงไปทิ้งในพื้นที่หมู่สองตะบนวังบ่อ
อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ เป็นเส้นทางถนนหมายเลข
จากบ้านหนองพลวงหมู่สามตะบนกันจุอำเภอบึงสามพันเพชรบูรณ์
มุ่งหน้าไปถนนเส้นหนองบัวนครสวรรค์ ตอนที่ขับมาถึงสี่แยกไฟแดงบ้านราหุนนะครับ
รถกระบะคันนี้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีลมศักดิ์
หน่วยบริการทางหลวงราหุ่น ซึ่งมีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ขณะขับรถผ่านนะครับ
คาดว่าในกันเนี่ยขับรถเพื่อไปกลับรถตรงจุดกลับรถหน้าปั๊มน้ำมันบางจาก
แล้วก็ขับตรงไปนะครับไปถึงสี่แยกไฟแดงบ้านราหุ่น
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสองสองห้าหนองบัวนครสวรรค์ ผ่านร้านขายพวงมาลัยข้างทางซ้ายมือ
จังหวะขับผ่านเส้นตรงนี้มีกล้องวงจรปิดของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งก็จับภาพเอาไว้ได้ ค่ะ
โดยจะสังเกตเห็นว่าท้ายรถกระบะเนี่ย จะมีวัตถุบางอย่างอยู่ท้ายรถกระบะนะฮะ
ตำรวจคาดว่านี่คือศพของนายคำนึงนะฮะ ที่ถูกมัดมือมัดเท้ายัดใส่กระสอบเอาไว้นะครับ
กำลังเอาไปทิ้งภาพนี้นะครับคดีนี้นะครับ มันเกี่ยวข้องกับหลายพื้นที่นะฮะ
เนื่องจากพื้นที่เกิดเหตุที่นายคำนึงถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ย
นะครับ ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
เขาไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ ไปแล้วนี่ค่ะไปมอบตัวกับ โอ้ยคนนี้นะฮะ
พลตำรวจรีนัทธวุฒิภาคภูมิผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวน
ภูทรภาคหก ในจวบร้อยศพคนนี้ยอมรับว่าทำไปเพราะความ
โกรธโกรธที่ผู้ตายมาทำร้ายเขาก่อนเอาเท้ามาเหยียบหน้า
ก็เลยเรียกในกันไนโก้มาช่วยเคลียร์ปัญหาแต่ผู้ตายก็
ยังกล่าวหาว่าพาพวกมาทำร้ายจริงแล้วตั้งใจจะเรียก
พวกมาเคลียร์เฉยเฉยทีนี้ค่ะก็เลยช่วยกันจับตัวผู้ตายอะค่ะ
ขึ้นไปที่รถระหว่างขึ้นรถผู้ตายขัดขืนต่อสู้ตลอดทำ
ร้ายก็เลยมีการแบบใช้มือนะคะกดคอเอาไว้ค่ะไม่ได้ตั้ง
ใจจะทำให้เขาเสียชีวิตเขาอ้างแบบนี้นะแต่ด้วยความที่
ผู้ตายต่อสู้ขัดขืนตอนที่เอาตัวขึ้นรถน่ะก็เลยเอามือ
กดคอเอาไว้ จนเสียชีวิตเลยอะค่ะ หลังจากนั้นก็เรียกนาย
สายชนลูกชายมาช่วยเคลื่อนย้ายศพเอาศพไปทิ้งนี่คือคำ
รับสารภาพของในจวบนะคะเบื้องต้นค่ะก็แจ้งข้อหาร่วมกัน
ฆ่าผู้อื่นในจวบหรือนายสุเทพรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ครับนายสายชนมาลัยกุลลูกชายของในจวบผู้ต้องสงสัยราย
สุดท้ายก็เลยเข้ามอบตัวเหมือนกันอืมดังนั้นตอนนี้ผู้ต้อง
สงสัยได้ครบทุกคนแล้วนะคะครับ ในจวบเนี่ยนะคะที่มีฉายา
จวบร้อยศพเนี่ยค่ะ คือต้องบอกว่าประวัติเขาเนี่ยนะหลาย
อย่างค่ะจวบร้อยศพจวบร้อยศพจวบชนเดนเนี่ยค่ะคือมัน
ต้องมีที่มาแหละถึงจะมีฉายาลักษณะแบบนี้นะคะครับ
เมื่อ ยี่สิบหก มีนาคมปีห้าศูนย์นะคะช่วงตีหนึ่งครึ่ง ใน
จวบไปก่อเหตุยิงนายสุนทรธรรมวงศรีจนเสียชีวิต ใน
พื้นที่อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับสิบธันวาคม
ปีเดียวกันปีห้าศูนย์นะคะตอนตีหนึ่งในจวบไปยิงนาย
สุภโชคพรมกลางเสียชีวิตในพื้นที่อำเภอพระทองคำจังหวัด
นครราชศรีมา นอกจากนี้ไปพัวพันกับคดีสังหารสจ.
เสียงจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนายขันติสุมนทา ติดคุกไปเจ็ด
ปีนะคะ สุดท้ายศาลพิพากษายกฟ้องก็ออกมา เนี่ยค่ะเขาเคยไปพัวครับ อืม
พันกับหลายคดีก็เลยมีฉายานี่คือที่มาของฉายาเขา
แต่สุดท้ายก็มามอบตัวกับคดีนี้นะคะก็ต้องถูกดำเนิน
คดีต่อค่ะ อืม มาฆ่าคนตายอีกแล้ว แม่ต้องมาติดคุกคอนแข ดูท่าทาง
อายุก็ไม่ใช่น้อยนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้คุณครินกระมุดโยธิน
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ได้ไปคุยกับนางไพลินแฟนไทย
ส่งนะฮะซึ่งเป็นภรรยาของนายคำนึงผู้ตายนะครับคือก่อน
หน้านี้มันก็มีรายงานข่าวมีกระแสข่าวออกมาหลายสิ่ง
หลายอย่าง อย่างเช่น ทะเลาะกันเพราะปัญหาระหว่างในจวบ กับ
ทางในคำนึงเกี่ยวกับการหึงหวงนางไพรินหรือเปล่านาง
ไพรินเนี่ยไปแอบคบมีสัมพันธ์คบซ้อนอะไรกับนายจวบ
หรือเปล่านะฮะ ในจวบเนี่ยเธอเล่านะครับบอกว่าวันเกิดเหตุใน
จวบมานั่งคุยกับแม่ของเธอเรื่องที่ดินนะครับเธอกลับ
บ้านมาเจอก็เลยมานั่งคุยด้วยที่แคร่หน้าบ้าน ตอนนั้นนายค
ว่าเดี๋ยวคืนนี้จะจัดให้แม่ของเธอยังห้ามปรามลูกเขย
อยู่นะครับบอกว่าเอออย่าไปพูดอย่างนั้น เขามาคุยเรื่องที่ดิน
กับแม่ไม่เกี่ยวกับ เรื่องชู้สาวอะไรกับไพลินเลย นะจากนั้นสามีของเธอก็มานั่งดื่มเหล้าด้วย ค่ะ
ระหว่างที่ดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยเธอบอกว่านายคำนึงสามีนั่งกัดฟันตลอดเวลา
แล้วก็พูดจาลักษณะพูดกลางใส่ในจวบ แล้วก็ไปเอาไม้ฟืนเนี่ยมาตีในจวบ
จวบก็เลยโยนเก้าอี้ใส่นายคำนึงนะจนศีรษะเนี่ยแตกโดนเข้าศีรษะพอดี
จากนั้นก็เกิดการชกต่อยตะลุมบอลกันเกิดขึ้นเธอก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
แล้วก็วิ่งไปหลบที่บ้านน้า สักพักหนึ่งมีรถเก๋งคันหนึ่งกับรถกระบะคันหนึ่ง
ขับมาจอดที่หน้าบ้าน เธอเนี่ยคิดว่าเอาสงสัยรถตำรวจมา
เพราะว่าเธอเนี่ยโทรแจ้งตำรวจสพนไผ่นะคงจะมาเอาตัวสามีไปสงบสติอารมณ์
เพราะว่าเห็นสามีเนี่ยถูกพาตัวขึ้นรถเก๋งแล้วก็ขับออกไป ที่ไหนได้ฮะ
เธอบอกว่าตอนหลังเอ้า นั่นน่ะคือสามีเนี่ยถูกพาไป

เธอบอกว่าเธอขอชี้แจงผ่านเราหน่อยผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีหน่อย
ว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องชู้สาวอะไรยังไงเกิดขึ้นทั้งสิ้น
เพราะมันมีกระแสข่าวมาว่าอ๋อเป็นเรื่องชู้สาวอะไรยังไงหรือเปล่า

นางไพลินยอมรับว่า รู้จักกับ นายสุเทพมาก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับ
แต่ไม่ได้คบหาอยู่กินกันแบบสามีภรรยามีเพียงการไปมาหาสู่กันนะ
แล้วก็รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นเสือเก่านายสุเทพหรือว่านายจวบเนี่ยนะ
เธอบอกว่าคือรู้จักคบหามาก่อนนะ
แต่ไม่ได้อยู่กินกันแบบสามีภรรยานะครับ
ไม่ได้คบหาอยู่กินกันแบบสามีภรรยานะ
ก็รู้จักกันแบบแค่ไปมาหาสู่
รู้ว่านายสุเทพหรือนายจวบเนี่ยเป็นเสือเก่า
แต่ไม่เคยถามเรื่องการเป็นสงฆ์เป็นเสือรายละเอียดส่วนตัวไม่เคยถามนะครับ
จากนั้นเธอก็มาจดทะเบียนสมรสอยู่กินกับนายคำนึง
ตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่กับนายคำนึงก็ทะเลาะกันบ่อย
เธอบอกว่าทะเลาะกันแล้วก็นายคำนึงก็ชอบทุบตี
แม่ของเธอเนี่ยเคยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าลูกสาวถูกทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง
เวลาที่ลูกเขยเมาเหล้าเนี่ยชอบทำร้ายลูกสาว
แล้วเธอก็บอกว่า หากเธอเจ็บแค้นโกรธเคืองสามีเนี่ย
เธอเนี่ยคงบอกให้ในจวบเนี่ยมาทำร้ายสามีไปนานแล้ว
คงไม่อดทนอยู่ด้วยกันจนมีลูกสาวด้วยกัน
อันนี้เธออ้างอย่างนี้นะฮะ ค่ะ
อีกมุมนึงเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายคำนึงเขาด้วย
เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้ว
เอาเป็นว่าเนี่ยอันนี้เราฟังจากปากของนางไพริน
ภรรยาของนายคำนึง อันนี้หนูไม่ได้เข้าข้างคนตายหรือคนอยู่ อ่าแล้วเสร็จทีเนี้ยเขาบอกว่าลูกยะขา
อย่าขากันเพิ่งกะขาเพิ่งกะขั้นข้านไว้อยู่เด้ ทีเนี้ยพี่คำนึงเขาเป็นคนใจร้อนมาตลอด กูไม่ย่านไผกูไม่ย่านไผกูไม่กลัวใครอะคือก็ว่ากูไม่กลัวใครพี่คำนึงพูดตลอดนะคุณคำนึงอะไปหาเรื่องเขาแล้วหนูไม่รู้เรื่องอ่าหนูไม่ได้มากับเขาหนูมากับชู้หรือเปล่าหนูก็ยังไม่รู้หนูมากับใครก็ไม่รู้พี่จวบเขาขับมาคนเดียวค่ะ
คันนั้นเข้ามาคนเดียว ยังยังยังตอนนั้นหนูยังไม่รู้เรื่อง
ทะเลาะกันตรงนี้เขาปั้มกันลงตรงนั้นตั้งแต่แฟนหนูตีปุ๊บหนูวิ่งไปหลบ
มีแต่แม่อยู่แม่บอกว่าเนี่ย
เขาทะเลาะกันโอ้โหมันปูยี่ปูยำกันเลยอะ
แต่เสร็จทีนี้พี่จวบเขาไม่ได้ตีก่อนนะ
คนแก่อ่าคำนึงเนี่ยบีบคอเขาแล้วล้มลงไปหน้าศาลเนี่ย
อ้าวแล้วคนแก่มันจะลุกขึ้นมาได้ยังไง
อันนี้ไม่ได้พูดเท็จนะอันนี้คือความจริง

อยู่กรุงเทพก็เหมือนกันทำงานที่กรุงเทพก็ทำงานไม่ได้ก็อย่างนี้แหละ
ใครจะไปรู้ว่าผัวจะถูกยัดกระสอบ
นะไอ้ตรงเนี้ยขอวาจาสัตว์หรือวาจาซื่อเลย
ฉันไม่เคยรู้เรื่องว่าผัวฉันจะตาย
แต่ฉันคิดว่าถ้าไปกับเขาคงไม่รอด

ฉันสาบานแบบนี้ว่าฉันไม่ได้แนะนำใครเข้ามา
แต่เขามาธุระของเขา อ่ากับแม่
เราได้ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าในพื้นที่นะฮะ
เพราะว่านางไพรินเขาบอกว่าแม่เขาก็ไปฟ้องผู้ใหญ่บ่อย

ผู้ใหญ่บอกกับเราว่านางไพรินเนี่ยเคยมาขอความช่วยเหลือ
ว่าถูกนายคำนึงสามีทำร้าย
ก็ได้แค่รับรู้แล้วก็ตักเตือนกันไป
ก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรได้มากกว่านี้
เนื่องจากเป็นเรื่องครอบครัวนะ
เพราะว่าหลังจากที่สามีภรรยาคู่นี้เวลาเขาทะเลาะกันเนี่ย
ทะเลาะกันเสร็จเขาก็กลับมาดีกันเหมือนเดิม
มันก็วนเป็นวงรอบแบบนี้นี่แหละ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบอกว่าไม่รู้จักนะครับ
อยู่คนละพื้นที่แต่วันเกิดเหตุได้ยินชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียง
คนทะเลาะกันแต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องราวเนี่ยจะใหญ่โตถึงขั้นฆ่ากันตายแบบนี้ เขาก็กลัวนะเขาทะเลาะกันผัวเมีย
แต่พอยายไปห้ามเขาก็กลัวประมาณนั้นนะครับ
ก็บอกว่าทะเลาะกัน

เผื่อบางครั้งมีเรื่องก็ให้ผู้ใหญ่ไปดูหน่อย

กลัวถูกทำร้ายครับไม่ครับ

ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับทางฝั่งพี่สาวของนายจวบ ค่ะ

ก็ พี่สาวในจวบซึ่งมีชื่อ
อยู่ในกระสอบที่ใช้คลุมในคำนึงนะฮะ

วันที่เจอศพนายคำนึงถูกทิ้งเอาไว้ที่ทุ่งนาแถวนครสวรรค์เนี่ย
กระสอบที่ยัดใส่ศพมาเนี่ยนะครับ

เขียนชื่อเอาไว้ด้วยที่กระสอบ
เป็นชื่อนางอุไรมาลัยกุลพี่สาวของในจวบนะฮะ
นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตำรวจเขาก็แกะรอยไปนะครับ

ตำรวจเอาไปเป็นหลักฐานแล้วนะครับกระสอบเนี่ยนะฮะ
วันนี้ปรากฏว่านางอุไรไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ
กระสอบที่เธอมักจะเขียนชื่อตัวเองเนี่ยทุกใบเนี่ยเธอบอกนะ

ตำรวจเอาไปตรวจสอบเปรียบเทียบที่สถานีตำรวจนะฮะ
ส่วนลักษณะการก่อเหตุจากการสอบสวนเบื้องต้นคาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุขับรถมาสองคันนะครับ
ในวันเกิดเหตุเป็นรถยนต์หนึ่งคันรถกระบะหนึ่งคัน
รถยนต์เนี่ยคนขับคือไนโก้ตามคำบอกเล่าของแฟนไนโก้ที่อยู่ในรถคันดังกล่าวด้วย
หลังจากไนโก้มามอบตัวกับตำรวจเมื่อวานนะครับ
บอกว่าทั้งสามคนคือในจวบในกันและในโก้ ตอนที่มาถึงบ้านที่เกิดเหตุช่วยกันอุ้มร่างในคำนึงใส่รถยนต์นะ
ซึ่งขณะนั้นเธอบอกว่าเธอคาดว่าในคำนึงอาจจะยังไม่เสียชีวิต
ส่วนรถกระบะที่ตรวจยึดได้เนี่ย คาดว่าในกันเป็นคนขับแล้วก็มีแฟนของในกัน
นายสายชนและนางติ๋มนั่งอยู่บนรถ ก่อนที่ทั้งหมดจะไปหาจุดจอดและทำร้ายนายคำนึงอีกครั้งด้วยการกระทืบซ้ำจนสิ้นใจ
แล้วเอาร่างใส่กระสอบบรรทุกบนท้ายรถกระบะขับไปทิ้งที่จุดเจอศพนะฮะ
นี่นะฮะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะศพของนายคำนึงอะค่ะครอบครัวได้นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะคะ
ตำบลหนองบัวทองอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นางสาวรำพึงเจริญรัฐอายุสี่สิบปีน้องสาวของนายคำนึงผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าทันทีที่รู้ว่าพี่ชายเสียชีวิตก็เดาได้เลยว่าภรรยาเป็นต้นเหตุหรือเปล่า
อันนี้น้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกนะคะ
ถ้าถามว่าเรามีความสงสัยในเรื่องการตายของพี่ชายเราไหม
เกี่ยวกับภรรยาใช่ไหมคะ
ครั้งแรกที่เรารู้ว่าพี่ชายเราเสียเนี่ย
เราโทรถามเขาเลยว่ามูลเหตุที่มันเกิดเรื่องแบบนี้
เกิดการฆาตกรรมอย่างนี้มันมาจากเขาใช่ไหม
เราก็ถามเพราะเรารู้เราเคยรู้ว่าสาเหตุที่ทะเลาะกัน
ก็คือระหว่างตัวคนตายคือพี่ชายแล้วก็ภรรยาเขา

ก็เลยคิดว่ามูลเหตุการณ์ตายครั้งนี้ก็น่าจะมาจากเขา
เลยทำให้อีกคนนั้นที่เป็น ผู้ร้ายอะ มาทะเลาะกับพี่ชายเราถึง
แล้วก็ทำให้ถึงแก่ชีวิต
ครั้งแรกที่รู้จักเขาก็ยังไงล่ะ
เราไม่ชอบอยู่แล้วโดยนิสัยของเขาและพฤติกรรม
พอเขาอยู่กับพี่ชายเราไปนานนานเรายิ่งทำให้เรารู้ว่าเขาอะ
ไม่เหมาะเลยที่จะเป็นแม่ของลูก
ทำตัวไม่ดีไม่เคยซื่อสัตว์กับพี่ชายเราเลยมีแต่พี่ชายเรานี่แหละรักเขามากเกินไป
เลยทำยอมเขาได้ทุกอย่างแม้กระทั่งรู้ว่าตัวเองต้องตายก็ยังเอาชีวิตเป็นแรกเลย
นี่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของน้องสาวผู้เสียชีวิตนะคะ
ทางฝั่งภรรยาของผู้เสียชีวิตเมื่อสักครู่นี้ก็ยืนยันไปแล้วว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของความหึงหวงอะไร
ส่วนทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วแบบนี้ถ้าเกิดแบบ ไม่พอใจในตัวภรรยาของตัวพี่ชายเนี่ยนะ
แล้วถ้าภรรยาเขาจะมาร่วมงานศพเนี่ยจะได้ไหม
เขาก็บอกว่าก็แล้วแต่สะดวกนะคะแต่เข้าใจว่าการเดินทางมันก็ค่อนข้างไกลแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางมาร่วมงานศพอะค่ะ
ด้านนายอัครชัยเจริญรัฐนายสุนทรดากำ สองคนนี้เป็นหลานของผู้เสียชีวิตค่ะ
บอกว่าเสียใจนะคะที่ต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัว
ก็อยากจะให้ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตน่ะนางไพรินนะคะออกมายอมรับความจริงได้ไหม

ส่วนปัญหาครอบครัวตัวผู้เสียชีวิตเองเนี่ยนะ
หลานบอกว่าก็รู้มาตลอดว่าน้าชายมีปัญหาครอบครัวนะ
เคยบอกไปแล้วด้วยซ้ำเคยเตือนไปแล้วด้วยซ้ำว่าถ้าทนภรรยาไม่ได้ก็เลิกไปเลยดีกว่า
แต่น้าชายไม่ยอมเลิกเพราะว่ารักมากจนมาเกิดเหตุสลดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
อย่างน้องแพทย์เนี่ยให้ออกมารับความจริงนะครับ
อย่าไปปิดบังอะไรที่มันไม่ใช่กับเรื่องที่ว่าไม่ดีเลย
เรายอมรับที่ว่าเออยังไงอะคุณอยู่กับเขามากี่ปีแล้วคุณไปปกปิดเรื่องพวกนี้
แล้วคุณไปใส่ร้ายว่าน้าผมเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ดีนะครับ
แล้วคุณก็มีลูกกับเขาด้วยคุณออกมายอมรับความจริงที่คุณทำกับเขามา
แต่ก่อนเขาเดือดร้อนแค่ไหนเขาเดือดลำบากแค่ไหนคุณไม่มีเงินไม่มีทองเขาก็ดิ้นรนหาให้คุณ
แล้วคุณก็มาโกหกแล้วไปมีอะไรอย่างนี้มันไม่สมควรครับ
ผมเป็นคนสนิทคนหนึ่งกับน้าผมผมรู้นิสัยน้าผมดีแล้ว
ครอบครัวของเขาตอนอยู่ด้วยกัน เขาก็มีปัญหากันบ่อยครั้งเวลาน้าผม ทำงานมาถึงบ้าน
คือเขาต้องทำงานคนเดียวขับรถอะไรอะแล้วทีนี้ เขาก็ไม่ได้ทำงานเขาอยู่บ้าน
คือทะเลาะกันแบบ
มันก็บ่อยครั้งนะครับมันบ่อยครั้งมากแล้วน้าผมก็คือคนที่ว่ารักครอบครัวรักลูกรักเมียใช่ไหมครับไม่อยากทิ้งเขาไป
ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากที่แบบว่าให้เขามาขอกลับมาลาศพขอให้แบบต่างคนต่าง
ให้ความ จริง ซื่อตรงต่อกันคำว่าผิดก็คือผิด
นี่นะคะเหตุการณ์นี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตด้วยเพราะว่าไม่มีโอกาสมาชี้แจงแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วแหละเพราะว่าได้ตัวผู้ต้องหาครบถ้วนแล้วก็ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อนะคะ